ทุกผู้ชมครับมีความรักของพ่อคนหนึ่งนะครับ
ที่ตัดสินใจนะฮะในขณะที่ขับรถสิบล้อพ่วงไปนะครับ
แล้วเกิดอุบัติเหตุผลักลูกชายวัยสี่ขวบที่นั่งมาด้วยกัน
ให้ลงจากรถไปเลย ตัวเองเนี่ยก็กระโดดตามลงมาไม่ทัน
ก็เลยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายห้วยพลูวัดมะเกลือ
ในพื้นที่หมู่สามตะบนห้วยพลูอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่เห็นเนี่ยฮะเป็นรถสิบล้อเป็นรถบรรทุกพ่วงนะฮะ
บรรทุกดินมาไป พลิกตะแคงอยู่ในคูน้ำในสภาพชนอัดกับเสาไฟฟ้า
คือเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มไปห้าต้นนะครับ ส่วนที่รถมีนายทวีคลังทอง
อายุสามสิบสี่ปีเป็นคนขับปรากฏว่าถูกพบเป็นศพอ่าเป็นศพถูกทับจมอยู่ในน้ำนะฮะ
รถเนี่ยทับจมอยู่ในน้ำเลยเจ้าหน้าที่ต้องเอารถเครนมายกรถบรรทุกขึ้นก่อน
แล้วก็เอาศพของนายทวีขึ้นมาไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลห้วยพลูนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับเป็นเด็กชายวัยสี่ขวบ
ซึ่งมีชาวบ้านช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งเป็นลูกชายของคนขับรถที่เสียชีวิต
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถสิบล้อคันนี้ที่เป็นรถบรรทุกพ่วง
มาทางห้วยพลูขับมาไม่ได้เร็วมาก แต่เมื่อมาถึงทางโค้งได้ยินเสียงยางรถระเบิดแบบดังสนั่นเลยชาวบ้านบอก
แล้วเห็นตัวพ่วงเนี่ยเสียหลักปัดไปปัดมา รถกำลังจะตกข้างทาง
เอื้อมมาเปิดประตูฝั่งคนนั่งข้าง แล้วอุ้มเด็กอยู่คนนึง
ทำท่าเหมือนแบบ พยายามจะลงจากรถ คงรู้ว่าจะพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางแน่
แต่สุดท้ายแล้วคนขับตัดสินใจผลักเด็กลงมาก่อนเด็กเนี่ยตกลงมาจากรถ
แล้วรถก็เสียหลักพลิก ชนเสาไฟฟ้าแล้วก็ตกลงคูน้ำข้างทางทันที
เด็กเนี่ยอยู่ที่พงหญ้าข้างทางบาดเจ็บส่วนคนขับถูกรถทับเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่ารถสิบล้อคันนี้บรรทุกดินมาเต็มคันนะครับมุ่งหน้าจะไปกรุงเทพ
นายทวีเป็นคนขับมากับลูกชายอายุสี่ขวบนั่งมาที่เบาะโดยสารข้างคนขับ
ว่าเมื่อถึงจุดเกิดเหตุยางรถตัวพ่วงแตกทำให้ตัวพ่วงเนี่ยปัดไปปัดมา
แล้วรถเสียหลักตกขอบถนน นายทวีคงรู้แน่ว่าเสียการควบคุมแน่
ยังไงก็เอารถไม่อยู่รถมันหนักด้วยนะฮะก็เลยตัดสินใจพยายามที่จะกระโดดออกจากรถ
อาจจะกระโดดพร้อมลูกชาย แต่คงดูระยะแล้วมันจะถึงเสาไฟฟ้าแล้วมันคงจะไม่ทันแน่
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจโยนลูกออกมาก่อน แต่ตัวเองเนี่ยคงจะกระโดดออกมาไม่ทัน อืม ค่ะ
ชนตู้มเสาไฟฟ้าแล้วก็ลงคูน้ำแล้วก็โชคร้ายที่ รถทับอยู่ข้างล่างพอดีก็เลยจมน้ำถูกทับเสียชีวิต
ส่วนลูกก็บาดเจ็บแต่รอดอะก็คือแบบ ให้ลูกรอดอะยังไงลูกชายก็ต้องรอด อืม ใช่ครับ